น้องใบตองคุณรู้จักเจ้าโทนไหม

ขบวนการโปงโปงชึ่งมาถึงเวลาเราก็มาโปงชึ่ง

เจ้าโทนที่จะพาไปดูเนี่ยมันเป็นแมวอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
เป็นแมวของเจ้าแม่ต้นตะเคียนครับ

ไม่ใช่ อันนี้เจ้าโทนแมว

มาโทนเดียวก็หนักแล้วนะอย่างนี้
ใช่ดีนะมีเจ้าโทนเดียว
ที่วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองฮะ

นี่แมวเซเลปอย่างดังอย่างเป็นที่รู้จัก

มันเขี้ยวตัวอ้วนตับจริง
คือเจ้าโทนเนี่ยเขาบอกว่าอายุมันประมาณสักสี่ปีได้นะ
คือเล่าให้ฟังนิดเดียวแล้วกันเป็นเกร็ดความรู้
เขาเจอกันได้ยังไงไปเจอกันตอนที่อันเชิญ
ตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณมาไว้ที่วัด
ทางเจ้าหน้าที่ก็เห็นแมวมันร้องเสียงแมว

ซึ่งเป็นแมวของตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนั่นเอง

เจ้าโทนมันดังมาเรื่อยอะเพราะว่าอะไรอะ

อุ้มมันพามันไปลอยไปเลย
ลอยไปเลยดูหน้ามันเต็มใจมาก
ไม่รู้ว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจจะอุ้มมันไปแบบนี้
แล้วไปวางแหมะอยู่ตรงแผงลอตเตอรี่

เนี่ยเต็มใจหรือไม่เต็มใจมันก็ต้องมา

แล้วลักษณะนิ้วมันอุ้งเท้ามัน
ไปตะปบอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วล่ะก็
คนเขาก็จะไปซื้อตามเลขนั้นแหละ

แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเลขนี้มันจะมาเลขนี้มันจะใช่นะ
คือมันเป็นอะไรที่บอกยากจริงว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่
แต่ที่ผ่านมาเคยมีคนได้โชค
ขณะเดียวกันก็มีคนที่เสียโชคเหมือนกัน
ถูกต้องน่าจะมีคนเสียมากกว่าด้วยนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเห็นแล้วนี่
ญาติโยมสาธุชนเขาเอาขนมเอาอาหารแมว

มาให้มันด้วย ไม่งั้นมันไม่อ้วนขนาดนี้หรอกครับ

เอาเป็นว่าถ้าไปที่วัดใหม่โคกมรุมแห่งนี้เขามีหลายบริการนะ
คุณจะไปไหว้พระคุณจะไปไหว้ต้นตะเคียนคุณจะเอาอาหารแมวมาให้
เพื่อเป็นอาหารของเจ้าโทนอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
และที่สำคัญเขามีของชำรวย

อยากไปก็ไปกันได้ที่วัดใหม่โคกบรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะ
เขาบอกว่าในวัดเนี่ยโอ้โหมีพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนเนี่ย
มีให้เลือกสรรห้าสิบต้นอะโอ้โหหลากหลายมุม
คุณอยากไปไหว้ต้นไหนแล้วแต่คุณแต่คุณอย่าลืมไปทักทายเจ้าโทนแล้วกัน

แต่ถ้ามันตื่นอย่าลืมอุ้มมันไปที่แผงลอตเตอรี่แล้วกัน

บางทีก็ไม่อุ้มนะบางทีมันเดินไปขึ้นรถคันนั้นรถคันนี้
อ้าวก็เป็นคงเป็นข่าวมาได้
เป็นเซเลปจริงเป็นเจ้าแมวที่เกิดมาดัง

ดังตอนนี้มีแต่คนรู้จักเจ้าโทนหมดแหละ